มีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งนะฮะคือไอ้คลั่งเนี่ย
ถือมีดอะไรพวกนี้ด้วยยังไม่เท่าไหร่ถือปืนอาก้าด้วยเห็นไหม
อาวุธสงครามเหรอคะ มีได้ยังไงอะ นี่ฮะอยู่ในมือเนี่ย
แล้วไปทั่วเลยนะฮะในพื้นที่ชุมชนตึกแดงย่านบางซื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมดสิ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับถือปืนอาก้าแบบนี้เลยนะฮะ
เดินไปทั่วชุมชนเลยนะฮะชื่อเล่นชื่อกุ๊กนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีคนเอาไปโพสต์เอาไว้นะครับ
ในกลุ่มแจ้งข่าวกรุงเทพในกุ๊กเนี่ยฮะถือปืนสงครามแล้วก็มีดด้วย
เดินไปเดินมาในชุมชนตึกแดงหนึ่งย่านบางซื่อในกรุงเทพนะครับ
มกราคมเมื่อวานนี้นะครับตอนสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
มีภาพจากกล้องอีกตัวหนึ่งจะเห็นในกุ๊ก หยุดเดินเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่ว่าก้มลงแล้วก็เอามีดเคาะที่ปืนนะฮะคือตกลงเป็นปืนปลอมนะฮะ
เป็นปืนปลอม จากนั้นในกุ๊กก็วิ่งอยู่ในชุมชนนะถือมีดถือปืนไปด้วย
ชาวบ้านก็แตกตื่นแล้วครับ ตอนนั้นไม่มีใครรู้แล้วฮะปืนจริงปืนปลอม
บางคนเดินผ่านก็นี่ยังไม่ทันสังเกตก็ไม่ก็เห็นนะฮะนี่ก็มีนะฮะที่ว่ายังไม่ทันสังเกตนะครับ
พอหันไปมองก็โอ้โหทีนี้เขาแบบตกใจเลยนะครับ
ในพื้นที่ชุมชนมีคนบาดเจ็บศีรษะแตกไปคนหนึ่งนี่แล้วก็วิ่งหนีมานี่ฮะ
ตอนที่วิ่งหนีมาหลังจากที่เอาปืนปลอมเนี่ยไปฟาดเขาจนศีรษะแตกนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนสอนอเตาปูนก็ลงพื้นที่ทันทีนะครับ
ปิดล้อมชุมชนอยู่สามชั่วโมงสุดท้าย
จับในกุ๊กได้ หนีลงไปอยู่ในน้ำ
ไปซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน
จับได้พร้อมกับมีดพกแล้วก็ปืนอากาศปลอม
แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักนะฮะ
นี่เจ้าตัวก็บอกไม่ได้เมาอะไรทั้งสิ้น
ไปทำบ้านผมโดนตัดน้ำตัดไฟหมดขยะเต็มบ้านไปหมดพี่ไปดูบ้านผมด้วยมันทำอะ ใช่ใช่ครับผมติดคุกอยู่ ค่อยคุยกัน ใช่ผมกำลังอยู่บ้านอยู่ไม่ได้เลย คือเป็นบ้านที่พี่ปล่อยให้เขาเช่า อ่ามี รถจอดไหน ผมดำลงไปผมเหยียบลงลง
นี่ดำน้ำหนีตำรวจนะฮะสุดท้ายถูกจับจนได้นะครับ
ก็อ้างว่ามีคนมาทำบ้านสกปรกแบบนั้นแบบนี้

ไม่ใช่มาวิ่งถือมีดถือปืนอยู่ทั่วชุมชน

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
แถวบางซื่อนะฮะชุมชนตึกแดงหนึ่ง
ได้คุยกับประธานชุมชนนะครับ
ก็คือคุณสุชาติงามสุขนะครับ
บอกว่าคืนยี่สิบสามมกราคมเนี่ย
มีชาวบ้านมาบอกว่าเห็นในกุ๊ก ซึ่งเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำนะครับ
เข้ามาในชุมชน ก็พยายามตระเวนขี่รถตามหาแต่ก็ไม่เจอนะครับ
จนตอนเช้าเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่มกราคมตอนที่นั่งอยู่ที่วินจักรยานยนต์
รับจ้างทางเข้าชุมชนเห็นในกุ๊กเดินเข้ามาแล้วถือมีด
แล้วมาหยุดเคาะปืนนะครับซึ่งเป็นปืนปลอมนะฮะมาทราบตอนหลัง
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจสอนอเตาปูนให้มาช่วยตรวจสอบให้หน่อย
สุดท้ายเนี่ย ก็จริงนะฮะ ที่มาเคาะปืนปลอมอยู่เนี่ย
เข้าไปในชุมชนก็ไป ก่อเหตุอลวาดไปทั่วชุมชนเลย
แล้วในกุ๊กก็ถูกจับจนได้ ประธานชุมชนบอกว่าเมื่อก่อนในกุ๊กเป็นคนดีนะครับ
แต่มาเสียคนเพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็มีปัญหาครอบครัวด้วย
ก็เลยมีอาการทางจิตประสาทนะครับลักษณะเพี้ยนไปเลยเคยอยู่แถวบางบัวทอง
ก็ไปอลวาดก่อเหตุที่นั่นก็ถูกจับติดคุกแล้วก็กลับมาอยู่ที่ชุมชนเดิมแห่งนี้
ที่แถวบางซื่อจากนี้ไปทางชุมชนก็คงต้องเฝ้าระวังไม่ให้ในกุ๊กมาก่อเหตุอีก
นี่ฮะอันนี้ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ อ่านี่จังหวะที่ ก่อเหตุแล้วนะครับ
วจมากระโดดลงน้ำหนี เออ แล้วดำไปมุดอยู่ใต้ถุนบ้านชาวบ้าน นี่ดีนะไม่ตายนะเนี่ย ค่ะ เออ
เนี่ยขึ้นมานี่แล้วมาฝั่งนี้แล้ว

ตำรวจอยู่นู่น นี่
ตรงตะหลิ่งนี่ตำรวจมานี่กระโดดตู้มไป

แล้วตำรวจก็มาถึงฝั่งตรงนู้นใช่ไหม

ขึ้นมานี่แล้ว นี่ขึ้นมานี่แล้ว เห็นไหม

ตามล่ากุ๊ก ชื่อหวานซะด้วย

แต่การกระทำนี่โอ้โหสวนทางเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คนที่ถูกในกุ๊กทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ก็คือนายทรงพลตาสมัยเอี่ยมนะฮะอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
นี่อยู่ดีเนี่ยในกุ๊กวิ่งมาเอาปืนมาตีนะฮะ
ที่ศีรษะกับไหล่นี่เป็นรอยช้ำเลยนะครับ
คุณทรงพลบอกว่าตอนที่นอนอยู่ในห้องนะครับอยู่ในกุ๊กนี่เปิดประตูเข้ามา

ไม่รู้เป็นปืนจริงปืนปลอมยังไงนี่
แล้วเอาปืนเนี่ยตีหัวสองสามทีกระทืบอีกสองสามทีด้วย

คุณทรงพลบอกตอนนั้นผมกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
ก็บอกว่าเออแล้วในกุ๊กเนี่ยบอกว่ายังไงรู้ไหม

คือคุณทรงพลบอกเคยเช่าบ้านในกุ๊กอยู่
แต่คือมันไม่ได้ก่อเหตุอะไรแบบที่ในกุ๊กบอกนะฮะ

แล้วแฟนของคุณทรงพลก็เข้ามาช่วยห้าม
ก็ถูกในกุ๊กเนี่ยผลักล้มไปอีกคนนึง
ก็เลยออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บขยะ
ในกุ๊กก็เดินออกมาจากห้องแล้วก็เอามีดจี้หลังเข้ามาด้วยนะครับ
ระหว่างเดินมาในกุ๊กก็หงุดหงิดหงุดหงิด

แต่เขาใช้มือปัดออกแล้วก็เลยวิ่งหนี

พอเห็นเขาวิ่งก็วิ่งไปอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
คาดว่าในกุ๊กน่าจะหลอนยาเสพติด

ยอมรับว่าแค้นในกุ๊กนะฮะที่มาทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ
ทั้งทั้งที่เรื่องทำบ้านเช่ารกเนี่ย
มันผ่านมานานมากแล้ว
แล้วที่สำคัญคือ เขาเข้าไปทำความสะอาด

ไปเก็บขยะไปผมก็แกล้งล้อหลอก
ผมกะเออเดี๋ยวเผลอปุ๊บผมจะวิ่งเลย
พอมาหาเพราะแถวนี้ไม่มีคนมันเงียบอะฮะหาคนช่วยไม่ได้
ก็เดินเอามีดจี้หลังผมเดินออกเนี่ยออกจากประตู
แต่เขาโมโหไงจะเอามีดปาดคออีกผม
ผมก็ปัดหลบบอกบอกแล้วนี่ไงจะจะไปบ้านแล้วจะไปเก็บไหนบ้านหลังไหน
แล้วเขาวิ่งตามเราไปถึงไหนพี่ เอ่อตรงเนี้ย
ทางเดินริมทางรถไฟ

นะฮะ ครับผมแจ้ง จากนั้นก็มีตำรวจมา
เป็นยังไงเหตุการณ์แบบนี้

ผมเสียวจะแทงมีดจ่อคออยู่อย่างนี้

นะ คือพี่ทรงพลเคยเช่าห้อง ที่เป็นบ้านเช่าของในกุ๊กอยู่ แล้วในกุ๊กบอกพอย้ายออกมาแล้วทำไมไม่ทำความสะอาดห้องมันรกอะไรไปหมดแล้วเขาจะอยู่ยังไง ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาก็เลยหลอนด้วยหรือเปล่าก็เลยมาทำร้ายเขาอย่างนี้นะฮะ ติก็เลยบอกเอาอย่างนี้ขอไปดูหน่อย ค่ะ
เช่าต้นเหตุของปัญหาเนี่ยมันต้องไปหาสาเหตุของการเกิดทุกข์ใช่ไหม
เนี่ยธรรมะเนี่ยใช้ได้ตลอด เหตุแห่งทุกข์นะ
จะได้ดับทุกข์ได้ถูก ชาวบ้านในชุมชนก็พาติเข้าไปดูนะครับ ค่ะ
บอกนี่แหละห้องเช่าที่ทรงพลก็เคยเช่า ที่บอกทำไมไม่เก็บขยะ
ที่กุ๊กเขาบอกออกไปแล้วจะมาอยู่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ยเออเอ้าอรัชพรดูสิ
ค่ะ ชาวบ้านบอกในมุมหนึ่งก็เห็นใจในกุ๊กเขาเหมือนกันนะ
ก็จะอยู่ตรงไหนล่ะคะเนี่ยอืม ไม่มีพื้นที่ให้ย่างกรายเข้าไปเลยค่ะ โอ้โหดูสิ
ถึงกับตะลึง นั่นเสื้อผ้าเหรอคะ เป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น
แต่เต็มไปด้วยขยะนะฮะเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจาย
คือพี่ที่พาติมาดูเนี่ยนะฮะคุณพี่ธิติพรกับคุณจำลองนะครับ
บอกว่าสาเหตุมาจากขยะในบ้านหลังนี้มันเยอะเหลือเกินนะ
ก็เห็นใจในกุ๊กนั่นแหละนะ คือโอ้โหต้องทำความสะอาดอีกเท่าไหร่อะ
ถึงจะเข้ามาอยู่ได้เหมือนเดิม แต่ พอในกุ๊กไม่พอใจแล้วไปเสพยาหรือยังไร
ก็เลยคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปไล่ทำร้ายเขาแล้วอารวาสต่อในชุมชน
อย่างไรก็ตามเขาก็เห็นใจฝั่งคนเจ็บนะ ที่ก็ไม่น่าจะถูกตีจนแบบ
หัวร้างข้างแตกหรือว่าถูกกระทืบซ้ำอีก เอาเป็นว่าชาวบ้านบอกเดี๋ยวจะช่วยกันก็แล้วกัน
จะช่วยกันมาเก็บกวาดขยะในบ้านเช่าที่ในกุ๊กเคยให้คนอื่นเขาเช่า
ตัวในกุ๊กเวลาพ้นโทษออกมาบำบัดอะไรออกมาจะได้มาอยู่ได้จะไม่ได้จะได้ไม่อารวาสอีก
เห็นสภาพบ้านเขาเขาก็บอกบอกกับผู้ที่เช่าเดิมนะคะที่เขาเคยอยู่
บอกว่าให้มาเคลียร์ขยะในบ้าน ภายในกี่วันสิบวันให้ให้เรียบร้อย
ตอนนี้พอเข้ามาเขาก็ยังเห็นขยะมันยังอยู่อย่างเก่าอยู่
ไม่ได้เก็บไปทิ้งเขาก็เกิดมีอารมณ์แบบว่าโอ้รับไม่ได้ในเมื่อกูบอกมึงแล้ว
เราเป็นเจ้าของเราเห็นบ้านเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ให้เวลาตั้งสิบวัน
วันมาคุณก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะก็เกิดอารมณ์อะค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในตัวของในกุ๊กนะครับ
ปัสสาวะสีม่วงนะฮะเสพยาเสพติดก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดไป
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมีดนะฮะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บด้วย
คือยังไงคุณก็ต้องก็ต้องคุยกันดี แต่ปัญหาคือกุ๊กก็ไปเสพยามาไง
พอจะไปตามเอาเรื่องเขาทีนี้ก็เลยบานปลายเลย ใช่ค่ะ